ควรจะกินอะไรที่มันแซ่บโดนจิตโดนใจ
ถูกต้องต้องอะไรที่มันแบบแซ่บดิฉันเลยเดี๋ยวพาไปนะคะ
แต่ว่าร้านที่จะพาไปร้านนี้เป็นร้านยำทะเลอยู่ในจังหวัดสตูน
คุณผู้ชมบอกเลยว่าใครที่ เห็นคิวแบบนี้

เพราะว่าร้านนี้เขาขายดีขายขนาดที่ว่าแม่ค้าไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาคุยกับลูกค้าเลย
ยำทะเลกุ้งหอยปูปลามาครบตามด้วยทรายด้วยนะครับ
ทรายไม่มีคุณจะกินยำทรายหรือไงล่ะ

ไม่ต้องใส่น้ำทะเลปากการังก็พอ

เห็นเนี่ยคนยืนต่อคิวแบบนี้เห็นไหมล่ะการันตีได้เลยถึงความอร่อย
เพราะว่าเขาต่อคิวซื้อยำทะเลที่ร้านยำปากเปิด
ชื่อร้านนะยำปากเปิด

ตัวเองเคยขายยำไก่ยำวุ้นเส้นอะไรต่างแบบนี้
อยู่ที่ตลาดนัดแต่ว่าเปลี่ยนมาขายยำทะเลอาหารทะเลสดแบบนี้นะคะ
โดยที่จะมีรถซาเล้งเป็นร้านขายยำเคลื่อนที่
พอเปลี่ยนมาขายแบบนี้ต้องบอกว่าขายดิบขายดี

ตั้งอยู่เดี๋ยวคนลูกค้าเขาเคลื่อนมาหาเอง
เคลื่อนไปไหนเล่าปะโถเพราะว่ามาลุมขนาดนี้
เคลื่อนไปไหนไม่ได้เคลื่อนไม่ทันนะคะคุณมีลูกค้ามามุงแน่นทุกวันเลยนะฮะ
แม่ค้ายังบอกอีกด้วยว่าเพิ่งจะเริ่มขายได้แค่ประมาณสามเดือนเท่านั้นเอง ครับ
ใช้ความสดสะอาดของอาหารทะเลเป็นหลักเลย
ถึงทำให้ขายดิบขายดีขนาดนี้แล้วก็คิดสูตรขึ้นมา
เปิดขายยำทั้งหมดมีหกยำด้วยกันนะ
ก็คือยำมะม่วงปูม้ายำมะม่วงปลากรอบยำมะม่วงกั้งยำมะม่วงกุ้งสด
ำมะม่วงหอยแครงและยำมะม่วงปลากรอบไข่เค็ม
โอ้โหแต่ละอย่างก็ขายดิบขายดีทั้งนั้น
ใช่ค่ะทุกอย่างถุงละห้าสิบบาทคุณ
แพงนะกับวัตถุดิบที่สดใหม่แบบนี้
ยำมะม่วงกั้งอย่างนี้ห้าสิบบาท
ดูหอยแคลงดิโอ้โหสดทั้งนั้นเลยนะคะ
และที่สำคัญขายดีจนต้องเพิ่มวัตถุดิบแล้ว
หลังนี่ขายดีมากขายดีจนไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองลูกค้า
ขายดีจนต้องแจกบัตรคิว ไม่ธรรมดานะคุณ โอ้โห
ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียว ยำอย่างเดียวเออใช่
แล้วมาดูที่มาของชื่อร้านยำปากเปิดกันหน่อยดีกว่า
เป็นเพราะว่าที่ร้านเขาใช้พริกป่นแล้วก็พริกสดตำหยาบอย่างละหนึ่งช้อน
ในการดับกลิ่นข้าวอาหารทะเลก็จะใช้ความเปรี้ยวของน้ำมะนาว
ทำให้รสชาติมันจะต้องเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวสะใจแซ่บ
เรียกได้ว่าปากเปิดอะคุณ
ปากหุบไม่ได้อะแบบโอ๊ยซีซาร์กันแบบอย่างนี้
นึกภาพเวลาเผ็ดสิปากมันจะหุบไปได้นะ
เจอหน่อยอะไรประมาณนี้แหละค่ะ

ใครอยากจะไปลิ้มลองรสชาติความแซ่บจนปากเปิดขนาดนี้นะคะ
ร้านขายตั้งแต่บ่ายสามโมงไปจนถึงหนึ่งทุ่ม
ก็หมดเกลี้ยงค่ะ ก็เปิดนานอยู่นะ
ใช่ เอาล่ะก็ไปลองชิมกันได้นะครับ
ของทะเลสดใหม่